แอปส่งอาหารเนี่ยนะคะตอนนี้ได้รับความนิยมมาก
โดยเฉพาะช่วงกลางคืนไงเราก็ไม่แน่ใจว่าร้านที่เราอยากจะกินเนี่ย
มันปิดหรือเปล่าแล้วแถมมันอยู่ไกลเนี่ยนะคะ
มีนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่
เธอก็บอกปกติแหละค่ะดิฉันก็ใช้ใช้บริการแอปเนี่ย
แต่สิ่งที่มาส่งนอกจากอาหารแล้ว
พนักงานมาส่งความกลัวให้กับดิฉันด้วย
เพราะว่ามาขอทำทีมาขอเข้าห้องน้ำ
นะนะนะขอเข้าไปหน่อยนะและสรุปสุดท้าย
เปิดเผยว่าผมมีอารมณ์ทางเพศครับโอ้โห
น่ากลัวไหมและอยู่คนเดียวด้วย
สวัสดีภาพผู้หญิงตอนนี้อยู่ไหนบ้างเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดัง
ในจังหวัดเชียงใหม่เขาเป็นการโพสต์เตือนภัยไว้ในเฟซบุ๊ก
แล้วก็แคปหน้าจอคำพูดที่เขาพูดคุยกับพนักงานส่งอาหารสีชมพู
ค่ายสีชมพูอ้าวเนี่ยข้อความตามนี้เลยนะคะ
สรุปสุดท้ายเขาก็ยอมรับกับนักศึกษาสาว
ซึ่งเป็นลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าเขามีอารมณ์ทางเพศ
นักข่าวค่ะลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้เสียหายเนี่ยนะคะน้องเรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่ากลางดึกสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันชื่อดัง
จากนั้นพนักงานส่งอาหารก็กดรับคำสั่งของเธอแล้วก็ทักมาทักมาเดี๋ยวนั้นเลยบอกว่าลงมา
แต่เธอก็บอกเอ้าเปิดดูในแผนที่ที่มันแสดงในแอปพนักงานส่งอาหารยังมาไม่ถึงหอพักเลย
แล้วให้ลงไปรับอาหารทำใหม่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร
สักพักมีข้อความตอบกลับมาอีกก็บอกว่าเอาไปส่งที่ไหนล่ะ
หรือจะให้เดินขึ้นไปส่งในห้องเธอบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปรับเอง
แต่พนักงานเนี่ยนะคะพูดคุยยืดยาวเนื้อหาคือ ขึ้นไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม
ผมปวดท้องกระทันหันนะนะนะนะคำว่านะนะนะนะนี่ก็คือการขอร้องนะคะ
แต่เธอก็ยืนยันปฏิเสธแล้วก็บอกข้อมูลด้วยข้างล่างมันก็มีห้องน้ำ
เอาอาหารมาส่งให้หนูแล้วพี่ก็เข้าห้องน้ำสิ
แต่สรุปสุดท้ายแล้วพนักงานคนนี้ยอมรับว่าผมเกิดอารมณ์ทางเพศฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
แล้วก็แชทต่อมาก็ยังขอแบบขอเข้าในห้องได้ไหมครับ
แล้วเขาก็ตื้อแบบนะครับปวดท้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็ยังบอกอีกว่าข้างล่างก็มีห้องน้ำค่ะ
มันก็ขึ้นว่าเขาถึงถึงหอแล้วหนูก็
หนูกับเพื่อนก็เลยจะลงไปแต่ว่าก็ไม่มีค่ะ
ก็ไม่มีรายเดอร์มาส่งสรุปก็คือเขาไม่ได้มาส่งของ

หมดเลยคือไม่รู้จะทำยังไงคือส่วนตัวไม่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ
จากที่น้องเขาเล่าเนี่ยก็คืออาหารก็ไม่ได้รับผู้ชายนี้อาจจะไม่มีอยู่จริง
ซึ่งทางข้อมูลนี้มันไปตรงกับทางต้นสังกัดก็คือค่ายส่งอาหารสีชมพู
เขาชี้แจงบอกว่าระบบถูกแฮ็กทำให้เกิดความเสียหาย
แต่หลังจากนี้จะมีการไล่ดูในระบบซิว่ามีรายชื่อของพนักงานส่งอาหารคนนี้หรือเปล่า
ถ้ามีเนี่ยจะไล่ออกซึ่งก็มีพบว่ามีชื่อจริงนะคะ ไล่ออกไปแล้วด้วย
เป็นบัตรของกำนันพิเศษปลอบใจแล้วก็ขอให้เธอลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งด้วยเนี่ยนะคะ